คุณผู้ชมฮะด้วยความเป็นห่วงเรื่องสุขภาพของท่าน

บางคนบอกแข็งแรงออกกำลังกายไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่นะฮะ
แต่ว่าบางโรคมันไม่ได้แสดงออกมาแบบเฉียบพลัน
โรคมันค่อยแสดงออกอันนั้นก็เป็นการเตือนภัยเราได้
แต่บางอย่างมันเป็นเฉียบพลันเหมือนผู้ชายคนนี้ครับ
อยู่ล้มหงายหลังตึงเสียชีวิตทันที
คุณผู้ชมดูฮะผู้ชายคนนี้เพิ่งจะเล่นแบตเสร็จ
แล้วเขาก็เดินเข้าไปในห้องแป๊บหนึ่ง

เขาเดินเข้าไปในห้องอาจจะไปทำธุระส่วนตัวอาจจะไปหยิบของ
และสักพักหนึ่งจะเห็นเขาเดินออกมาจากห้องนี้ในสนามแบต

จังหวะนี้เขาเหมือนคล้ายจะหมดแรงหรือเปล่า
เริ่มเดินเซไปที่ชั้นวางของขาย
ล้มหงายหลังตึงทันที ใช่

กลุ่มเพื่อนก็รีบเข้าไปช่วยนะครับ
กลายเป็นเหตุสลดครับเพราะผู้ชายคนนี้เสียชีวิตนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่สนามแบดมินตันภายในสนามกีฬาจังหวัดชุมพรนะครับ
ตามคลิปเหตุการณ์เลยเพราะว่าเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
สามารถที่จะบันทึกเหตุการณ์ทั้งหมดไว้ได้นะครับ
โดยคาดว่าผู้ชายคนนี้หัวใจวายเฉียบพลันนะครับ
หลังจากแข่งขันแบตมินตันนะครับ
อย่างที่บอกไปนะฮะเขาสุขภาพดีออกกำลังกายบ่อย

ผู้เสียชีวิตชื่อว่านายสุรินนะครับ
เป็นเจ้าของธุรกิจอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ภายในพื้นที่จังหวัดชุมพร
ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์เล่าให้ฟังบอกว่าเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้น
หลังจากที่มีการแข่งขันกีฬาสีวันที่สอง
คือวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม
ช่วงเวลาที่ผู้ชายคนนี้หงายหลังตึงล้มอยู่กับพื้นแบบนี้
คือช่วงเวลาประมาณสัก สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีนะครับ
โดยก่อนหน้านี้นะครับผู้ตายลงทำการแข่งแบตมินตัน

เพื่อนบอกก็ยังมีอาการปกตินะ
มาเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวล้มหัวฟาดพื้นเสียงดังมาก
เขาบอกว่าคือผู้ชายคนนี้ล้มอยู่แถวสนามหนึ่ง
แต่คนที่อยู่สนามห้าได้ยินเสียงหัวฟาดพื้นด้วยซ้ำ
ดงว่ามันดังมากนะสนามแบตนะคุณผู้ชม
ใช่นะครับผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ยังเล่าเสริมอีกนะครับ
ว่าผู้เสียชีวิตเริ่มมีอาการตั้งแต่วันเสาร์ที่ ยี่สิบ มีนาคมแล้ว
อาการเริ่มแรกของเขาคือเหนื่อยอ่อนเพลียคลั่นเนื้อคลั่นตัว
ตอนแรกคนตายจะไม่ลงแข่งแบตแล้วนะจะหาคนลงแทน
แต่ก็คิดว่าคงไหวนะฮะคงไม่ได้เป็นอะไรมากนะครับ
ก็แข่งขันวันแรกคือวันเสาร์จบไม่มีปัญหาอะไรนะครับ
ทีนี้ฮะก่อนวันแข่งวันอาทิตย์อีกรอบหนึ่งไปเล่นฟิตเน็ตมาด้วย
และมีอาการปวดหลังทานยาคลายกล้ามเนื้อมาก่อน
ทีนี้ครับการเสียชีวิตเนี่ยก็ต้องสอบถามจากคุณหมอนะครับ
คุณหมอสรุปการเสียชีวิตว่าเกิดจากเส้นเลือดในสมองแตกหนึ่งเส้น
บวกกับการล้มและหัวฟาดที่รุนแรงเลยทำให้กระโหลกล้าว
และมีเส้นเลือดแตกเพิ่มอีกหนึ่งเส้นเลือดออกในสมอง
ในที่เกิดเหตุในสนามแบตนะคุณกลุ่มคนที่ไปรุมช่วยเนี่ย
ในกลุ่มนั้นมีคุณหมอสองคนและพยาบาลอีกสามคนที่เล่นอยู่ในสนามเหมือนกัน
ช่วยกันปั๊มหัวใจปฐมพยาบาลจนมีสัญญาณชีพขึ้นตอนแรกนะ
แล้วก็รีบส่งขึ้นรถกู้ชีพโรงพยาบาลชุมพร
แต่มาถึงโรงพยาบาลได้แป๊บเดียวเสียชีวิตในช่วงเวลาประมาณตีหนึ่งนะครับ
ภายหลังจากคนใกล้ชิดเขารับทราบข่าวคนใกล้ชิดก็ออกมาเปิดเผย
บอกว่าผู้เสียชีวิตมีสุขภาพแข็งแรงออกกำลังกายเป็นประจำนะคุณ
เขาวิ่งมาราทอนอะไรเลยแหละ สิบสอง สิบสาม กิโลเลยแหละเข้าฟิตเน็ตตีแบตนะครับ
ซึ่งสาเหตุหลักน่าจะมาจากอากาศที่สนามร้อนมากหรือเปล่า
มันอบอ้าวหรือเปล่าหรือว่าเล่นกีฬาหนักหักโหมไปหรือเปล่า
มันก็เลยร้อนภายในร่างกายด้วยหรือเปล่า
ใช่แต่ว่าคนใกล้ชิดเขาก็บอกนะเป็นเพราะว่าผู้ตายเนี่ย
คือก็ชอบนอนดึกด้วยบางทีนอนดึกแบบตีสองตีสามเลยอะ
แล้วเขาบอกว่าอยากให้เคสของผู้ตายเป็นอุทาหรณ์ให้ทุกคนไม่ประมาทนะครับ
รักษาสุขภาพหมั่นตรวจสุขภาพบ่อย
อย่าคิดว่าท่านออกกำลังกายท่านเล่นกีฬาบ่อยแล้ว
ร่างกายจะแข็งแรงเสมอไป
เพราะดูจากเขานะคุณคือเขาอายุห้าสิบหกเนี่ย
หุ่นได้ขนาดนี้แสดงว่าออกกำลังกาย

หุ่นดีมีกล้ามเนื้ออยู่เลย
หรือว่าถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่ามันมีอะไรที่มันผิดสังเกต
ถ้าเราจับสังเกตได้ความผิดปกติเกี่ยวกับร่างกาย

พักผ่อนน้อยเนี่ยมันเป็นความดันมันเป็นหัวใจได้เลยนะฮะ